มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่สภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คนขายก๋วยเตี๋ยวค่ะเขา โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเขาบอกว่าญาติของเขาเนี่ย
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ริมถนนแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ว่าช่วงนั้นมีการไล่ล่าคนร้ายพอดี
และตำรวจใช้ปืนในการยิงสกัดกระสุนปืนเนี่ยมันมาฉลับฝาหม้อก๋วยเตี๋ยว
เกือบโดนเขาเกือบถูกลุกหลงใช้คำนี้ง่ายเลยนะคะ
ทำให้ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เต้นเลยนะคะ
เร่งตรวจสอบว่าลูกน้องเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ภาพตำหนิการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ที่ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ช่วงแยกข่วงสิงห์มุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ข้อความที่โพสต์ไว้บอกว่าฝากแชร์ถึงตำรวจสภช้างเผือกที่ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
ดูสิ่งที่พวกคุณทำมันคุ้มไหมกับรถหนีด่านตรวจแค่หนึ่งคันกับชีวิตคนหนึ่งคน
จังหวะนั้นพี่ชายผมเปิดฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวพอดีเลยเลยถูกที่ฝาหม้อ
ถึงเป็นแค่ปลอกกระสุนมันก็บุบขนาดนั้นมีเหลือที่เนื้อคนมันจะไม่เข้า
ถ้ามันเกิดโดนพี่ชายใครจะมารับผิดชอบและไม่มีการขอโทษอะไรทั้งสิ้น
เมินเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะส่วนนี่คือรอยบุบที่ฝาหม้อก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่าขนาดฝาหม้อมันแข็งมันยังบุบเลย

ซึ่งเป็นพี่ชายที่เขาอ้างถึงในโพสต์นี้นะคะ
เป็นคนที่เกือบที่จะถูกลุกหลงก็คือกระสุนของตำรวจ
บอกว่าตอนนั้นกำลังเปิดหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวพอดี

กำลังไล่ยิงสกัดคนร้ายที่แหกด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
จากนั้นปลอกกระสุนกระเด็นมาถูกฝาหม้อ
ด้วยความตกใจตอนนั้นรีบหมอบลงกับพื้น

เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกอมรชัยปัญญา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรช้างเผือกเปิดเผยว่าเบื้องต้น

ซึ่งร้อยเวรหัวหน้าด่านยอมรับว่า
คือช่วงนั้นไปพบรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีดำ
คันนี้บอกมีพิรุษต้องสงสัย

แต่ขัดขืนที่จะให้ตำรวจตรวจสอบเท่านั้นไม่พอค่ะ
เร่งเครื่องขับฝ่าด่านไปด้วยความเร็ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีพิรุธแบบนี้ตัดสินใจใช้ปืนยิงใส่ยางรถ
แต่รถคันนั้นก็ยังสามารถหลบหนีไปได้นะคะ
ส่วนวิถีกระสุนจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่าน
เชื่อว่าไม่น่าจะกระเด็นถึงร้านก๋วยเตี๋ยว

และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดและเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วค่ะ
ส่วนคนที่โพสต์เรื่องราวนี้และเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ตำรวจเชิญมาสอบถามข้อที่จริงเบื้องต้น
และมีการพูดคุยเพื่อที่จะขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และคนที่โพสต์ยอมลบข้อมูลที่ตัวเองโพสต์ออกไปทั้งหมด
แต่ตอนนี้รออย่างเดียว รอเรื่องความเป็นธรรมว่า ค่ะ
ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า

เชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ